พาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งปัญหานะคะที่ต้องบอกว่าเจอกันเป็นประจำเลย

เดี๋ยวต้องมีประเด็นนี้มาแล้วต้องมีการถ่ายคลิปมาแล้ว
ล่าสุดเกิดขึ้นที่เพชรบุรีนะคะถนนเพชรบุรีซอยห้า

วันนั้นเนี่ยไม่รู้ยังไงแหละมาปากซอย
จะได้ไม่กระทบกระทั่งกันแต่ก็ไม่วายค่ะไม่หลุดรอดสายตาวินไปได้
วินวิ่งตามอะแล้วบอกว่าลักษณะเหมือนจะมาข่มขู่
บอกให้เธอลงจากรถแล้วเธอบอกเธอกลัวมาก
สุดท้ายเลยตัดสินใจยกมือถือมาถ่ายคลิปเลย
พี่มาวิ่งตามหนูแบบเนี้ยหนูกลัวพี่ถ้าเกิดรถเขาล้มอะพี่ ผมไม่ได้ข่มขู่พี่ หนูออกมาวิ่งเรียกนอกวินพี่มาวิ่งตามหนูแบบเนี้ยพี่มีสิทธิ์อะไรมาทำให้หนูกลัวแบบเนี้ยทำให้ประชาชนเกิดความกลัวต่อของแล้วก็ถ้าเกิดรถล้มขึ้นมาพี่จะรับผิดชอบชีวิตกับเขา

คือเสียงสั่นแบบจะร้องไห้อยู่แล้วอะค่ะ
เอาเป็นว่าเธอบอกว่าเธอกลัว
กลัวถ้าเกิดมาวิ่งตามรถที่เธอขึ้นแบบนี้
ใช่ค่ะคือเธอบอกนะคะว่า
คุณผู้ชมต้องดูก่อนนะมีวินสองคนใช่ไหมคะในคลิปนี้
มีคนหนึ่งสวมหมวกกันน็อกอีกคนไม่สวมหมวก
คนที่ไม่ได้สวมหมวกเนี่ยคือคนที่วิ่งตามเธอนะอืม
ส่วนคนสวมหมวกกันน็อกเนี่ยเป็นวินอีกที่นึงแต่มาเห็นเหตุการณ์
ก็เลยพยายามเข้ามาไกล่เกลี่ยเข้ามาห้ามแยกสองฝั่งออกจากกัน
ผ่านมาพอดี ผ่านมาพอดีก็เลยเออเพราะว่าอยู่วินใกล้ๆกันแถวนั้นก็มาช่วยแยกๆกันออกอะนะคะ ซึ่ง ครับ
พอวินคนนี้วินที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยไปคุยกับวินคู่กรณี
เขาก็บอกผมไม่ได้คมครูมีที่ไหนพูดทิ้งท้ายไว้แบบนี้ก็ดูมีอารมณ์อยู่เหมือนกัน
รอนานไม่มาสักทีเลยตัดสินใจเดินมารอหน้าปากซอยก็แล้วกัน
แต่ถึงอย่างนั้นวินก็เดินตามมาแล้วก็ข่มขู่เธอบอกว่าให้ลงจากรถ
เธอก็บอกกับวินตรงนะบอกว่าพี่มันสายแล้วหนูขอไปเถอะ
สวนกลับมาทันทีเลยบอกว่านั่นมันเรื่องของคุณ
แล้ววินมีสิทธิ์อะไรมาข่มขู่เธอแบบนี้
เกิดเรื่องแบบนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่
ปากซอยเพชรบุรีห้าเลยนะคะ
ก็เจอวินนี้แหละอยู่ก็มีคนมาใช้บริการตลอดเวลา
แต่ไม่เจอวินคู่กรณีที่ปรากฏในคลิปนะคะ

เจอแค่หัวหน้าวินคือวินหมายเลขยี่สิบสองค่ะ

เพราะบอกว่ากลัวเรื่องความไม่ปลอดภัย

ซึ่งซึ่งดูแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นแกรปทำร้ายวินเท่าไหร่เนาะ
หลายคนเขาก็มองว่าเอ๊ะมันทำไมถึงกลัว
เป็นวินจักรยายนที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็อยู่อย่างเปิดเผยด้วย
ส่วนแกรปไบท์เป็นใครที่ไหนเขาก็ไม่รู้
อยู่ตรงไหนก็ไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนหลบซ่อน

ไม่ได้มาให้บริการในวันที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปก็เลยไม่ได้เจอตัว
ส่วนเสื้อกั๊กสีน้ำเงินนี่อันนี้คุณกิติศักดิ์ เจริญสุข ไม่ใช่วิน

ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ผู้สื่อข่าวเราเองครับพอ
ไปแล้วไม่เจอวินคู่กรณีก็เลยเดินทางต่อค่ะ
ไปหาผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายที่โพสต์คลิปนี้นะคะ
เธอก็บอกว่าเธอทำงานอยู่ย่านซอยอารี
เธอก็อาศัยอยู่ในซอยเพชรบุรีห้าเนี่ยประมาณสักสี่ห้าปีแล้วล่ะ
ที่ผ่านมาเธอก็ใช้บริการวินจักรยานยนต์ที่หน้าปากซอยอยู่นะ
ให้ไปส่งที่ทำงานแต่ว่าระยะหลังอะค่ะ
บอกราคามันแพงมากเลยอะ
ถ้าเทียบกับแกรปแล้วเนี่ยเธอเก็บเงินที่ต้องจ่ายวินเพิ่มไปกินข้าวได้อีก
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเวลาเรียกแกรปทุกครั้งเนี่ย

ก็จะให้มารับที่หอหรือไม่ก็ที่มันห่างจากวินออกไปหน่อย

ครับ คือเธอบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
แกรปไบท์บอกว่าจะมาถึงช้าหน่อยนะ
เธอก็เลยบอกว่าถ้ามาถึงแล้วโทรบอกแล้วกัน
แล้วก็นัดให้ไปจอดรับอีกสถานที่หนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากวิน
ปรากฏว่าแกรปขับเลยจุดที่นัดหมายไป
แล้วก็ไปจอดที่บริเวณหน้าปากซอยเพชรบุรีห้า
แต่ไม่ได้อยู่ใกล้กับวินเจ้าถิ่นเธอก็เลยเดินไปขึ้นแกรปไบท์
แต่ถูกวินที่ปรากฏในคลิปเดินตามมาแล้วบอกเธอว่า
ห้ามขึ้นที่บริเวณนี้ใช้น้ำเสียงลักษณะคมคู่
เพราะว่าเป็นแกรปผิดกฎหมายไม่ให้ขึ้น
เธอก็สวนไปว่าที่มาบอกเนี่ยเป็นใครมีหน้าที่อะไรเหรอ
ถึงมาตรวจสอบ วินจักรยานยนต์คนนั้นอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่
เธอก็เอ้าเจ้าหน้าที่ยังไง สวมเสื้อวินสีส้มแต่เป็นเจ้าหน้าที่
ก็บอกงั้นขอดูบัตรหน่อยแต่วินไม่มีให้ดูเธอก็เลยลงจากแกรปไบท์
แล้วก็บอกให้แกรปเนี่ยงั้นขี่ออกไปจอดรอหน่อย
เดี๋ยวเธอเดินตามไปขึ้นก็ได้เขาไม่ให้ขึ้นแถวนี้ขี่ไปรออีก
หน่อยหนึ่งก็ได้ คือเธอก็โพสต์ไว้นะว่าก็ยอมรับแหละว่าตรงเนี้ย
เราก็กวนโอ๊ยเองเหมือนกันที่บอกว่าต้องห่างจากวินห้าร้อยเมตร
ที่ขี่ไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วไปจอดรอจู่วินจักรยานยนต์รับจ้างคู่กรณีวิ่งตามมาอีก
ทีนี้เธอก็ตกใจนะฮะรีบหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็เกิดมีปากเสียงกันขึ้นตามคลิปก่อนจะมีวินจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งผ่านมาพอดี
เขาก็เลยลงมาห้ามเธอก็กลับไปขึ้นวินแกรปแล้วก็ไปทำงาน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวินคู่กรณีไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรเธอ
แต่มันมีกรณีปัญหาอย่างที่บอกเกิดขึ้นก็คือลักษณะการตามมาแล้วข่มขู่
เธอบอกว่าที่ผ่านมาหากไปไหนระยะทางใกล้จะใช้บริการวินปากซอยเพชรบุรีห้านี่แหละ
ไม่เคยมีปัญหาแต่วินที่ปรากฏในคลิปกลับจ้องจะจับผิดเธอ
หลังเกิดเรื่องเดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สอนอพญาไทยเพื่อความปลอดภัย
แล้วเธอก็ต้องไปปรับเปลี่ยนเวลาการออกไปทำงานและกลับห้องเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
ส่วนการที่วินจอยออ้างว่ากลัวจะถูกแกรปไบค์กลับมาทำร้ายเธอมองว่าหากบริสุทธิ์ใจวินคงวินก็ควรจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วย
เสียงและคำพูดมันค่อนข้างจะออกแนวไปทางข่มขู่เพราะว่าพี่หนูเป็นผู้หญิงคนเดียวเขาเป็นผู้ชายสี่ห้าคนเดินมาหาหนูหนูก็เกิดความกลัวก็มีการเถียงกันแล้วหนูก็ถามว่าถึงมันจะผิด
ฎหมายเนี่ยแก๊ปเนี่ยพี่มีหน้าที่อะไรมา มามาใช้กฎหมายกับหนูพี่ไม่ใช่ตำรวจนะเขาบอกว่าผมไม่ใช่ตำรวจครับแต่ผมเป็นเจ้าหน้าที่ ซึ่งหนูงงมากว่าคือเจ้าหน้าที่อะไรหนูก็ถามว่าแล้วบัตรอะพี่
เจ้าหน้าที่อะไรเขาก็ตอบหนูไม่ได้ เออหนูก็วิ่งไปขึ้นรถแล้วเขาก็วิ่งตามมาหาหนู ซึ่งจังหวะที่เขาวิ่งตามมาหาหนูหนูหันกลับไปข้างหลังปุ๊บหนูก็เกิดอาการตกใจ เพราะว่าจุดประสงค์ที่เขาเข้ามาหาเราตอนแรกอะคือเพื่อหยุดไม่ให้เรา
จะทำยังไงให้เราหยุดอะคะหนูก็เลยกลัวมันก็หนูก็
โทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิป คือเราเป็นประ
ชาชนเราใช้สิทธิในผู้บริโภคในการใช้สิทธิ์ของเรา

เขาควรจะไปประท้วงหรือไปยื่นข้อกับรัฐบาล
เอาเองว่าตรงนี้ไม่ถูก

ต้องกลับไปใช้แก๊ปวินของเขาเหมือนเดิม
ก็เป็นความเห็นของเธอในฐานะที่บอกว่าเป็นผู้บริโภค

ที่พยายามโบกมือบอกอาจจะเย็นใจเย็นนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าคือเขาผ่านไปพอดีแล้วก็เห็นสองฝ่ายกำลังทะเลาะกันอยู่เลยแล้วดูเหมือนเหตุการณ์จะเริ่มบานปลายด้วยก็เลยเอาตัวเองเข้าไปสอบถามว่า

วินก็บอกว่าก็แกรปคันนี้มารับคนในพื้นที่

เขาเห็นหลายครั้งแล้วมารับต่อหน้าวินของเขา

คือตัวเขาเนี่ยบอกให้วินคู่กรณีบอกว่าใจเย็นใจเย็นก่อน
อย่าเพิ่งมีอารมณ์

แค่อยู่คนละวินกันเฉยแต่ก็วิ่งเนี่ยพื้นที่เดียวกันนี่แหละ
วินคู่กรณีก็เลยยอมใจเย็นลง

สำหรับวินที่ใส่หมวกกันน็อกที่เข้าไปห้าม

มันก็มีแกรปไบท์มารับผู้โดยสารเหมือนกัน
แต่ทั้งเขาและคนในวินไม่สนใจ
มองว่าต่างคนต่างทำมาหากินดีกว่า

เขามองว่าก็ไม่ได้ทำให้รายได้ของเขาลดลงเท่าไหร่

เคยมีพนักงานรักษาความปลอดภัยคนหนึ่ง
เห็นเหตุการณ์ว่าวินคนนี้มีปัญหากับแกรปไบท์

ก็ไม่ได้กล้าทำอะไรก็ก็ใจเย็นลงแล้วก็หายไป ด้วยความคิดของพี่วินคนนี้ดีนะ นะความจริงแท็กซ่งแท็กซี่อะไรที่มีปัญหากับ Grab อะไรเหมือนกันเนี่ยควรจะคิดตรงนี้ อืม ก็ต่างคนต่างทำมาหากิน
เราให้บริการของเราทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด ครับ

ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายก็ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาจัดการไป
ถ้าเขาไม่จัดการก็เราก็ทำมาหากินของเรา
จนกว่าจะมาลุกล้ำสิทธิเสรีภาพของเราจริงก็ว่ากันอีกเรื่อง
ถ้ามาแย่งกันแบบว่ายื้อกันตรงนั้นเลยหลังรถอะไรก็เรื่องหนึ่ง ครับ